มาติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองนะครับ
หลังจากที่มีสมาชิกพักเศรษฐกิจใหม่ไปยื่นเรื่องต่อกรกต.

โดยบอกว่ามีบุคคลภายนอกพักมาครอบงำพัก

เรื่องนี้มองกันว่าอาจมีเป้าประสงค์ต้องการให้พักเศรษฐกิจใหม่ถูกยุบหรือไม่
เพื่อที่ว่าที่สอสอของพักจะได้ไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
วันนี้หัวหน้าพักเศรษฐกิจใหม่นายเม่งขวัญแสงสุวรรณ
ออกมาตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
พร้อมทั้งยืนยันอีกครั้งเกี่ยวกับการไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ

ถือเป็นการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ

ใหม่พร้อมคณะกรรมการบริหารพรรค เพื่อชี้แจงประเด็นร้อนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะข่าวที่ว่าบัดนี้ตัวเขาได้เปลี่ยนใจเตรียมนำพรรคเศรษฐกิจใหม่จับมือกับพลังประชารัฐสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
พอผมออกมาแถลงการนะตอนนั้น
ต้องออกมาพูดอย่างนี้ว่าไม่ก็คือไม่ คราวนี้ ผมจะพูดช้าๆชัดๆนะ
ผมไม่ได้มีความรังเกียจไม่ถูกโกรธ ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับ
หนึ่งนะฮะ ก็เป็น

เพราะว่าอุดมการทางการเมืองมันแตกต่างกัน

อันที่สามทุกคนก็บอกเปลี่ยนเปลี่ยน
งูเห่าเจรจาอะไรก็ไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้

ผมก็บอกเลยนะ ไม่ฮะ
กรกตให้ยุบพักเศรษฐกิจใหม่
โดยอ้างว่าเป็นเพราะถูกครอบงำจากบุคคลภายนอกที่เป็นในทุนนั้น
นายมิ่งขวัญและกรรมการบริหารพรรคยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เพราะนายสุทัศน์ศิวาพิรมรัฐบุคคลที่ถูกพูดถึง
เป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สำคัญนายสุทัศน์ยังเป็นพี่ชายของสสบัญชีรายชื่อของพรรคจึงไม่ทราบ
ผลที่แท้จริงของผู้ร้องว่าต้องการอะไรกันแน่ ขณะเดียวกันมีคำชี้แจงจากนายพุทธิพงศ์ปุณกันประธานยุทธศาสตร์กรุงเทพมหานคร
พรรคพลังประชารัฐยืนยันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
กับกรณีที่สมาชิกไปฟ้องร้องกันเอง
เพราะเป็นเรื่องของแต่ละพักที่มีการตรวจสอบเฝ้าระวังของสมาชิก
ส่วนความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลนั้น
นายพุทธิพงศ์มั่นใจว่าทางพรรคมีพันธมิตรที่ชัดเจน
แม้ทุกคะแนนมีผลต่อการคำนวณสสบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรค
แต่ก็ยังเชื่อว่าพลังประชารัฐจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
พร้อมปฏิเสธข่าวใช้เงินซื้อตัวสสงูเห่า
ในราคาหลักร้อยล้านบาทว่าไม่เป็นความจริง
และเชื่อว่าประชาชนสามารถแยกแยะออก
ว่าข่าวไหนเป็นเรื่องจริงข่าวไหนเป็นเรื่องเท็จ
ส่วนพักนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพักที่กำลังมีปัญหาคลื่นใต้น้ำ
จนถึงขั้นกรรมการบริหารพักสิบห้าคน
มอบหมายให้นายพรพิพัฒน์พรมชนะนายทะเบียนของพรรคพลังชาติไทย
เป็นตัวแทนยื่นหนังสือลาออกจากคณะกรรมการบริหาร
มามอบให้พลตรีทรงกฎทิพรัตน์รักษาการหัวหน้าพรรคถึงที่บ้านพัก
ซึ่งใช้เป็นสถานที่ทำการพักพลังชาติไทย

แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่ง
หลังจากไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งสสเขตแม้แต่เขตเดียว
ซึ่งผู้ที่ยื่นหนังสือก็ทำได้แค่เพียงเสียบเอกสารไว้หน้าบ้าน
หลังอีกฝ่ายไม่เปิดประตูต้อนรับ
และมีรายงานว่าเหตุผลหลักที่ทำให้เกิดความไม่พอใจซึ่งกันและกัน
มาจากแนวทางในการบริหารงานแบบรวมศูนย์อยู่ที่หัวหน้าพรรคเพียงคนเดียว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน